เอาไปกันที่จังหวัดยะโสธรหน่อยหน่วยงานราชการเขามาเปลี่ยนป้ายลำน้ำ
ค่ะ จากลำเซบายเป็นคลองลำเซบายชาวบ้านบอกไม่ใช่ อ้าว
อยู่มาตั้งแต่ เกิด นี่ไม่เอาไม่เอาคลองลำเซบาย โอ้ชี้ เลยชี้เลย
ค่ะ เพราะอันนี้มันคือลำเซบายของฉัน อยู่กันมามันเป็นแบบนี้
ทำไมล่ะครับคุณผู้ชม คือไม่ ไม่ต้องเพิ่มคำว่าคลอง อ่าไม่ใช่
เขาบอกว่าคลองเนี่ยมันไม่ใช่จิตวิญญาณแต่มันต้องเป็นลำเซบาย
เพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ครับรวมตัวกันมาบอกเอาลำเซบายของเราคืนมา
เนื่องจากบริเวณสะพานข้ามลำเซบายแห่งนี้เนี่ยนะครับ
อยู่บริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
มีการปรับปรุงซ่อมแซมถนนใหม่แล้วทางการก็เอาป้ายมาปักใหม่
เป็นคลองลำเซบายทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ยังปักป้ายชื่อเดิมอยู่ว่าลำเซบาย
ชาวบ้านไม่พอใจครับเอาชื่อเดิมของฉันกลับมา
จากการพูดคุยของกับนางมะลิจิตเอกตาแสงครับ
เป็นกรรมการกลุ่มอนุรักษ์ลำเซบายตะบนเชียงเพ็งเปิดเผยบอกว่า
การเอาขึ้นป้ายชื่อลำน้ำเป็นคลองลำเซบายมันไม่ถูกต้อง
เพราะคำว่าคลองเป็นคลองน้ำเล็กแค่นั้นแต่นี่เป็นลำน้ำขนาดใหญ่
เป็นลำน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านมาตั้งแต่บรรพบุรุษมันต้องชื่อลำเซบายครับ คลองนี่มันบ่ถือค่ะคลองน่ะมันเป็นคลองน้อยๆอ่อนหลอดหู้อยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นแม่น้ำเขาก็หวงแหนอยู่บ้านนี้มา

หรือขุดเชื่อมกับแม่น้ำหรือทะเล ส่วนลำน้ำหมายถึงเส้นทางที่ขุดจากลำน้ำขนาดใหญ่
เพื่อชักน้ำเข้านาเข้าสวนแม่อันนี้มันก็อยู่เรื่องของความรู้สึก
เรื่องของวิถีประชาเรื่องของความคุ้นเคยหลายอย่างนะ
เอายังไงดีครับ ทางราชการคลองลำเซบายดีหรือว่าลำเซบายเหมือนเดิมดีครับ
มันก็เป็นเรื่องในชุมชนเนาะจริงต้องมีการคุยกันแล้วก็มีการทำความเข้าใจกับคนในชุมชนแหละ